ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเชียงรายคว้าแชมป์ไปครองครับ
ครับนะครับ เป็นการท่าเรือชนะจุดโทษหลังเสมอกัน สองสอง ก็มีจังหวะนะครับหวาดเสียวด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ ในช่วงแรกๆแต่ว่าหลังจาก
นั้นเนี่ยดูเหมือนเชียงรายจะคุมเกมได้ดีกว่านะครับ
จังหวะบิโอโรซิมาวางมาแล้วคนเปิดเป็นโชติพัฒน์นะครับ
เข้าในอียองแรขึ้นมงครับ
ครึ่งหลังเริ่มมาเจ็ดนาทีแก้เกมดีครับเชียงรายขึ้นนำหนึ่งศูนย์
จากนั้นนะครับนาทีห้าสิบห้าเชียงรายมาได้ประตูย้ำชัยนะครับ
จังหวะที่บิโรซิมาแหวกผู้เล่นการท่าเรือไปสองคนแล้วก็เปิดให้กับชัยวัฒน์บุราณนะครับ
ตอกส้นเข้าไป สองศูนย์ ครับเชียงรายเอาชนะไปได้นะครับ
แล้วก็เป็นแชมป์หนที่สองนะครับหลังจากที่เคยแข่งขันรายการนี้มาแล้วแล้วก็เป็นแชมป์ครับ